ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่ภูเก็ตนะคะ

จะเห็นว่ามีรถหรูสีดำคันหนึ่งทะเบียนกรุงเทพค่ะ
ไม่ยอมหลบทางให้กับรถกู้ชีพ

เขาเปิดเสียงเขาเปิดไฟเขาพูดใส่ไมค์เพื่อขอทางก็ไม่หลบ

เหมือนพยายามจะเบรกเหมือนแกล้งเบรกหรือเปล่า

ดูรถพยาบาลด้วยครับดูรถพยาบาลด้วยครับ

นี่ค่ะก็ด้วยความที่เป็นถนนสองเลนสวน

มันก็จะมีไหลทางที่มันว่างอยู่
สามารถเบี่ยงซ้ายแล้วก็หลบได้ทันที
แต่เหมือนกับว่ารถคันนี้ก็ไม่ยอมหลบสักที
มันก็จะมีไหลทางทางซ้ายเห็นไหมคะ

หัวหน้าชุดกู้ชีพมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะ

คือเจ้าหน้าที่กำลังนำคนเจ็บจากอุบัติเหตุ

พอไปถึงแยกโรงเรียนวัดพุทธ
รถยนต์คันนี้อยู่ด้านหน้าเราไม่ยอมหลบ
ทางรถกู้ชีพก็เปิดไฟเตือน
เปิดไซเรนพูดใส่ไมค์ขอทาง

เบี่ยงมาขวาทำไมอะแล้วก็เหยียบเบรกด้วยอะ

มันมีเลนสวนมามันยิ่งอันตรายนะ

คือมันเป็นวินาทีความเป็นความตายของเขา

ซึ่งก็ได้เปิดเสียงสัญญาณไฟทุกอย่าง

แล้วก็เราก็ตามท้ายเราไม่ได้จี้

เราก็ไปตามลักษณะปกติของเรา

กรุณาหลบรถพยาบาลให้หน่อย

แล้วก็ช่วงที่ว่าประกาศไมค์
เขาก็ได้ ทำงานเบรก
หรือบางทีแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
เหมือนกับว่าพอเราจะเร่งคันเร่งเขาก็ไม่เขาก็ไม่แซง

ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
รู้แล้วค่ะว่ารถยนต์หรูคันนั้น

ก็เป็นการกระทำผิดกฎหมายจราจรนะคะ

แล้วคนเห็นรถคุณเห็นทะเบียนรถคุณ

กระแสสังคมก็โจมตีหนักมากเลยนะ
คือเผื่อมันมีความเข้าใจผิดอะไรกันยังไง

ค่ะว่าเขาจะเข้าใจอะไรผิดเหรอคะ?

อยู่อาจจะไม่ได้ยินจริงหรือยังไง

ท่านภูมิกับเมื่อกี้ที่ห้องนี่

เสื้อเจอราดลิเวอร์พูลเบอร์แปดอยู่เลย